สักครู่นี้น้องแมวเนี่ยเขาไปหาอาหารมา
เมื่อสักครู่น้ำจิ้มมันอาจจะเผ็ด
บางคนทานเผ็ดก็จะหน้าบูหน้าบี้

หน้าโอ้เปรี้ยวเหรอ เวลาทานเปรี้ยว
เลิกทานเปรี้ยวอีกเลยตลอดชีวิต

ไปดูคลิปนี้กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม

ก็น้ำ
ดำ
น้ำ

ยงโอ๊ย มือไม้

มันเปรี้ยวอะ แม่ เออ

ด้วยนะคะ เปรี้ยวจี๊ดบอกไม่ถูกทำไมเธอถึงได้เปรี้ยว

จนฉันต้องยอม
โห เปรี้ยวจี๊ด